วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าภัยจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสนะครับ
ตู้เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อ

ถ้าตอบถูกสี่ข้อก็ได้กุญแจไขโบนัสไปเลยสี่ดอกครับป้า
ซึ่งภายในตู้โบนัสของเราสี่ตู้นี้นะครับ
จะมีตู้โบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

เอาละถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
ช่วยยายล้างจานแล้วก็ปอกแห้ว
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สัตว์ชนิดใดมีขามากที่สุด

ให้ถูกเท่านั้นนะครับต้องลุ้นให้ถูกทุกข้อนะฮะ

ถูกไหม ถูก ถูก ถูก ถูก

รู้ตัวป่ะหนูตอบถูกลูก แมงมุมนะฮะ เออเป็นสัตว์ที่มีขามากที่สุดนะฮะ
แมงมุมมีกี่ขาลูก มันหายไปไหนสองขาแล้วลูก แปดขาครับ แมงมุมมี
แปดขานะลูกจำไว้นะแล้วก็ยุงกับแมลงวันและด้วงมีกี่ขาที่หนูตอบ
เมื่อกี้นี้หกขานะครับแมงมุมก็เลยมีเยอะกว่าใครเลยเนอะ
เอาล่ะตอนนี้ครอบครัวของป้าภัยนะฮะจากจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิต
อยู่ที่ ห้าพัน บาทและได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก เอาละนี่หนึ่ง
นะครับป้า ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปครับคุณผู้ชมมาลุ้นและเป็นกำลังใจกันต่อนะครับ
จากเรื่องสายันสัญญาครับ
แล้วทำอะไรก็ไม่ไหวทำงานไม่ได้ เป็นห่วงเขาก็ลำบากพออีกแล้ว ตัดไม้ก็ตัดลำบากเหมือนกันแต่ก็ต้องไป กระสอบหนึ่งร้อยห้าสิบ มันมาให้น้องใช้นะ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เพลงใดไม่ใช่เพลงของสายันสัญญา
เอาข้อที่สี่

ซึ่งเป็นคำตอบที่

พลาดไม่ได้นะเราจะได้มีโอกาสลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านนะครับ

สี่เพลงด้วยกันแต่ลุงจิตเลือกมนลักเสนานะครับซึ่งไม่ใช่เพลงของสายันสัญญาแต่เป็นเพลงของใคร
ของยอดรักสลักใจ นอกนั้นเป็นเพลงของสายันหมดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของป้าภัยจากจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทและได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ป้าภัยสองข้อแล้วใจชื้นไหม

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
หนูเห็นยายกับตาลำบากหนูก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระตากับยาย
พอวันเสาร์อาทิตย์หนูไม่ได้ไปโรงเรียนหนูก็จะมาช่วยยายดูน้อง

ยายกับตาต้องทำงานหนักแล้วก็ยังไม่สบายอีก
ก็หาเงินมาให้พวกเรากิน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วัดที่อยู่ในปฏิทินในภาพนี้คือวัดอะไร

วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งแสนบาทและเราได้ไปลุ้น
อีกข้อสุดท้ายคือหนึ่งล้านบาทนะครับ

ต้องผ่านข้อนี้ไปให้ได้ถูกไม่ถูก

แซะ

ก็คือ วัดธาตุเรนูนะฮะวัดธาตุเรนูนี้เป็นที่ประดิษฐานนะครับ
ของพระธาตุเรนูโดยเป็นพระธาตุประจำวันจันทร์
อยู่ที่บ้านเรนูนครอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะฮะ
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากองค์พระธาตุพนมนะฮะวัดธาตุเรนูนี้
ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงประจำจังหวัดนครพนม
เอาล่ะเพิ่งพลาดไปหนึ่งข้อนะลูกไม่ถูกนะ
แต่อย่าเพิ่งใจเสียนะครับเราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนอยู่ในข้อถัดไปนะครับ
ครอบครัวของป้าภัยจากจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ตอนนี้ผมถามความรู้สึกหน่อย รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหลืออีกข้อเดียวข้อสุดท้าย รู้สึกตื่นเต้น
แต่ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจได้แค่นี้ก็บุญแล้วแหละพอใจ พอใจมาก

เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยปอกแห้ว
หลังจากพี่ชายกับแฟนทำงานไม่ได้
ความลำบากของเราก็คือว่าป้าก็ทำงานหนักขึ้น
ก็จะกัดฟันสู้ซึ่งร่างกายไม่ไหวแต่ใจเราก็สู้
เลี้ยงลูกหลานได้ ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งก็ถือว่า
แต่ซ่อมบ้านให้ดีหน่อยให้ลูกหลานอยู่ได้
รักษาตัวเองแล้วแล้วก็เอาไปรักษา
พี่ชายมั่งรักษาแฟนมั่งที่เหลือ
เอาไว้กินในครอบครัว และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปอกแห้วใส่ถุงจำนวนสี่ถุงถุงละสิบหัวภายในเวลาสามนาที

ไอ้ตัวเล็กไปเตรียมละครั้งไปเตรียม
เออ เอา
ไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จ
ป้าภัยทำได้หรือไม่ได้ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง

แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
แสน

ย ฟ้าวเร็ว

โอ้ยน้องปางเอ้ย

ดีใจมากเกิดมาไม่เคยมีถึงขนาดนี้เลย

พันสองพันหรืออะไรติดตัวแค่นั้น

พูดไม่ออกเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยจ้ะ

ครอบครัวของป้าภัยจากสุพรรณบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก
เป็นสามดอก

หลังตู้รอป้าอยู่อีกนะฮะ

จะเลือกส่งใครมาเลือกกุญแจต่อชีวิตครับ

หรือจะมาเพียงคนเดียวครับ มาคนเดียวค่ะ

ป้าภัยป้าภัยจะต้องเลือกกุญแจ
เล็งเอาไว้นะฮะมีสิทธิ์เลือกได้

กุญแจดอกที่หนึ่งดอกไหนครับ

กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้น

กุญแจสามดอกนี้มีเวลารวมทั้งสิ้น

ไม่ออกไปเล
ไปเลยเร็วเร็ว ป้าใจเย็นใจเย็น

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ห้าพัน

ดูโบนัสจากตู้ที่สามนะครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

โอ้โห

โอ้โห เอาละมา

หนึ่งร้อยกิโลกรัม ครอบ

เงินหนึ่งแสน

ก็สู้ต่อไปสู้แล้วอย่า

สุดท้ายของเรา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ตอนหลังเงินทองก็ไม่พอใช้จ่ายกับครอบครัว

ก็เลยปรึกษากันสองคนแม่ลูก

ผมก็คิดว่าจะหาเงินช่วยแบ่งเบาภาระยังไง

หกถุงภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้